คุณผู้ชมคะกลายเป็นข่าวเป็นคราวแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้จู่ก็มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้บอกว่าตำรวจเตรียมที่จะเอาหมายสารเนี่ย
ไปบุกล็อกจับตัวทนายชื่อดัง เอ๊ะเราก็แบบเอ๊ะ ค่ะ
ทนายชื่อดังใคร ดังแค่ไหน ดังแค่ไหน
ดังจริงค่ะเพราะเป็นคนทำคดีหวยสามสิบล้าน
ใช่ค่ะดิฉันกำลังหมายถึงทนายตั้มค่ะแล้วก็กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่ง
เช้านี้ด้วยนะคะบุกล็อกทนายตั้มปลอมลายเซ็นตำรวจ
ก่อนหน้านี้ตำรวจเข้าไปบุกจับ แฟนนุ่มของแอมมี่
เอมมี่เนี่ยเป็นดาราคือแฟนนุ่มเนี่ยถูกจับได้
ข้อหาคือค้ายาเสพติดข้อหาค้านะ
คือตอนนี้เนี่ยเอมมี่เนี่ยคือถูกแจ้งข้อหาคือเสพถูกไหม
แต่ข้อหาค้าเนี่ยยังไม่โดนทีนี้ข้อหาค้าเนี่ยมันหนักกว่า
ก็เลยมีข่าวบอกว่าทนายตั้มเป็นคนพยายามค้าสำนวน
พยายามจะช่วยล้มคดีค้ายาเสพติดของเอมมี่

จะได้เป็นผู้เสพอย่างเดียวพาไปบำบัดว่ากันไป
คุณผู้ชมไปดูจังหวะที่ตำรวจไป บุกจับตัวกันหน่อยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เพลียแล้วสัมภาษณ์วันอื่น
เดี๋ยวเราค่อยนัดกันอีกทีนะ วันนี้ตีหนึ่งแล้วพรุ่งนี้มีงานเช้า นิดนึงพี่นิดนึงนิดเดียวครับ ไม่มีอะไร
นะครับนะไม่มีอะไรน่ากังวลทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมนี่เป็นจังหวะ

คือหลังจากที่ทนายตั้มถูกควบคุมตัว
ไปที่ตำรวจท้องที่สนมีนบุรีค่ะ
ไปพูดคุยกับตำรวจใช้เวลานานแล้วค่ะกว่าหนึ่งชั่วโมง

ทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะ
เป็นคนมายื่นหลักทรัพย์ประกันตัวเป็นเงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ
ตำรวจเองในชั้นพนักงานสอบสวนก็อนุญาตให้ประกันตัวนะคะ
ทนายตั้มตอนที่ออกมาจากห้องพนักงานสอบสวน
สีหน้าเรียบเฉยยิ้มแย้มไม่ได้รู้สึกสะทกสถานนะคะ
แล้วก็พูดสั้นบอกว่าขอบคุณสื่อมวลชน
มารอทำข่าววันนี้พักการสัมภาษณ์ก่อน
จากนี้จะมีการนัดแถลงข่าวกันอีกที
คดีนี้ไม่มีอะไรจบไปนานแล้ว
ส่วนที่เราก็ถามต่อว่าเอ๊ะถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทนายตั้มมั่นใจมากเลยว่าถูกกลั่นแกล้ง
เพราะมีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวว่ากลั่นแกล้งขนาดนี้เชียวหรือ
ถูกไหมเราก็ถามว่าเอ๊ะถูกกันแกล้งหรือเปล่า
ทนายตั้มตอบว่าก็พิจารณากันเอาเองว่ากันแกล้งหรือไม่
ตอนนี้ไม่กังวลใดทั้งสิ้น
หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ขึ้นรถไปทันทีค่ะ
คือย้อนกลับไปให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศ
เมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะ
ผลสืบเนื่องมาจากตำรวจนครบาลสามค่ะ
นำหมายสารแล้วก็นำกำลังไปจับกลุ่มทนายตั้ม
ซึ่งซึ่งทนายตั้มเนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายศาลจังหวัดมีนบุรี
ในข้อหารร่วมกันนำสืบแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ
แล้วก็เบิกความเท็จต่อหน้าศาลจังหวัดมีนบุรี

นางสาวอเมเรียจาคอบหรือเอมี่ดาราสาวชื่อดัง
ที่ก่อนหน้านี้ถูกจับกลุ่มจำได้ใช่ไหมคะ อ่า ปีหกศูนย์

แล้วก็เราบอกไปแล้วว่า ทนายตั้มพยายามที่จะช่วยยังไง
ใช่ค่ะวิธีการช่วยของทนายตั้มนะคะก็คือไปพูดคุยกับแฟนนุ่ม
แฟนนุ่มของคือใช้คำว่าชายคนสนิทดีกว่า
ชายคนสนิทของเอมี่นะคะซึ่งถูกเป็นผู้ต้องเป็นผู้ต้องหาอยู่ในเรือนจำตอนนี้
ที่มีชื่อว่าปุญญวัฒน์หิรัญยเตชะ
คนนี้ได้ถูกจับกลุ่มแล้วก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาค้ายาเสพติดในช่วงเวลานั้น
ซึ่งเป็นคนที่เจอแล้วก็อยู่ในห้องเดียวกับเอมิลี่จาคอป
แล้วตำรวจก็ค้นไปเอาในห้องมันมียาเสพติดด้วยเนี่ยนะคะ
วิธีการช่วยก็คือไปพูดคุยกับเขาให้ยอมรับสารภาพว่าเขาเป็นผู้ค้ายาแต่เพียงผู้เดียว
เอมี่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องเพียงแค่เป็นผู้เสพร่วมเท่านั้น

นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะตามแผนผังคุณผู้ชมจะเข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะ
คือ ก่อนหน้านี้น้องชายของเอมมี่เนี่ยไปว่าจ้างทีมทนายความที่มีทนายตั้มหรือทนายสิทธา
แล้วก็ทนายอาคมคงสวัสดิ์ให้ไปพูดคุยกับอย่างที่คุณบอกคือ เพื่อนคนสนิทก็แฟนของคุณเอมมี่นั่นแหละ
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดในเรือนจำเพื่อให้รับผิดคดียาเสพติดแล้วก็บิดสำนวนช่วยเหลือเอมมี่
ที่ถูกจับคดีร่วมกันค้ายาเสพติดให้เหลือเพียงข้อหาเสพยาเสพติดโดยใช้มาตรา หนึ่งร้อยทับ
หรือเรียกกันว่าการค้าสำนวนนั่นเอง
ซึ่งเป็นความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ฐานร่วมกันนำสืบและแสดงพยานหลักฐานที่เป็นเท็จ
ความต่อสารด้วยข้อความอันเป็นเท็จ
คือสารจังหวัดมีนบุรีก็เลยที่สุดแล้ว
นุมัติออกหมายจับลงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ปี หกสาม
ขณะจับกลุ่มค่ะตอนที่มีการแสดงหมายจับ
เพื่อให้ทนายตั้มรับทราบข้อกล่าวหา
เจ้าตัวตกใจไหมก็ตกใจเล็กน้อย
แต่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
หลังจากที่ทนายตั้มเนี่ยตอนนั้นถูกจับกลุ่มไปแล้วก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว
บอกว่าตำรวจออกหมายจับผมคดีปลอมเอกสารที่ไม่เกี่ยวกับผมเลย
ตอนนี้กำลังนำตัวผมไปที่สนมีนบุรีพร้อมกับติดแฮชแท็กแบบนี้
ลั่นแกล้งกันขนาดนี้เชียวหรือ
ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้เมื่อคืนที่ผ่านมา อ่า
ช่วงประมาณตีหนึ่งที่เป็นภาพแรกที่เรานำเสนอในข่าวนี้ก็คือ
ได้รับการประกันตัวออกไปแต่ประกันตัวก็ต้องไปสู้กัน